มาดูดวงกันหน่อยดีไหมวันสงกรานก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยเป็นการเปลี่ยนปีนะคะ
ก็เชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะราศีของตัวเองจะดวงดีหรือเปล่า
หมอดูชื่อดังค่ะอาจารย์ช้างนะคะมาดูดวงให้ค่ะ
ว่าแต่ละราศีเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะคะ
บอกว่าภาพรวมสงกรานปีนี้แน่นอนเงียบเหงานะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่หมอช้างบอกแบบนี้ค่ะหลังปีใหม่ไทยก็คือหลังช่วงสงกรานไปค่ะคุณผู้ชม
ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะทุกคนอดทนอดใจรอกันอีกสักหน่อย
สิบสองราศีมีเรื่องดีดีที่จะเกิดขึ้นกับทุกราศีหลังสงกรานนี้ค่ะ
เริ่มจากราศีแรกราศีเมษนะคะเป็นราศีที่รายได้ดีขึ้น
เงินหมุนดีนะคะราศีพฤศพค่ะงานออนไลน์ดีเงินหมุนเวียนดี
ราศีเมทุนการเงินจะดีมากนะคะราศีกรกฎงานหนักดี
เหนื่อยหน่อยค่ะแต่จะคุ้มนะคะราศีสิงศ์คู่ครองดี
โสดจะได้สละโสดนะคะส่วนราศีกันค่ะก็จะมีสิ่งแปลกใหม่ดีให้ทำ
เหมาะกับการบุกเบิกท้าทายค่ะราศีตุลการลงทุนดี
มีช่องทางการขยับขยายทำธุรกิจนะคะราศีพิจิกไอเดียดี
คิดอะไรก็จะสร้างสรรค์ทำให้เกิดการก้าวหน้าค่ะราศีธนูการพูด
เจรจาดีนะคะก็จะทำให้ได้ลูกค้านั่นเอง
ส่วนราศีมังกรค่ะคือราศีที่จะวุ่นวายแต่คือหมอช้างมีคำว่าดีในทุกราศีเลยนะ
ต่อให้จะบอกว่าวุ่นวายหรืออะไรก็ตามแต่จะบอกว่าวุ่นวาย ดี วุ่นวายดี วุ่นวาย ดี
มีอะไรหลายอย่างให้ทำนะคะราศีกุมดวงชะตาดีค่ะ
เรียกว่าฟ้าเปิดนะคะส่วนราศีมีนบุญเยอะดี
มีงานการกุศลมาเพียบเลยราศีที่ดีที่สุด
ถือว่าแบบนัมเบอร์วันเลยนะ ราศีกุมนะคะ
เพราะว่าเป็นราศีที่ดาวพระฤหัสโคจรมาอยู่ในดวงนั่นเองค่ะ
อยู่บ้านก็ทำบุญได้อยู่บ้านกราบไหว้พ่อแม่สิคะ
ค่ะนี่นะคะกราบไหว้พ่อแม่ส่งน้ำพระทำความสะอาดหิ้งพระ
ก็อวยพรให้กับแฟนๆไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยค่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ไม่ว่าจะราศีอะไรก็ตามเนี่ย
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับหิ้งพระที่บ้านนะครับ
การสวดมนต์ไหว้พระนะครับการทำความสะอาดหิ้งพระ
การส่งน้ำพระก็จะเป็นเหมือนการช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบนิ่ง
บอกเวลาเราขัดพระทำความสะอาดห้องพระเนี่ย ใจจะเริ่มมีสมาธิ
ก็อยากจะขออวยพรนะครับให้กับแฟนๆไทยรัฐนิวโชว์
นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะครับ
ต่างๆในตอนนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ